แต่ว่าถ้าใครอยากจะกินของอร่อยที่จังหวัดพิษนุโล
ฉันก็จะพาไป ทำไมคุณไม่พาไป ร้านนี้หรือยังไม่แน่
แต่เพราะเขาเพิ่งเปิดไงใช่คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากความชอบ
นะคะก็ใช้ความชอบนี่แหละมาสร้างเป็นอาชีพเป็นรายได้
ขายเค้กไข่ไทยแลนด์

เค้กไข่ไทยแลนด์ขนมบ้านผู้กัน

แห่งเมืองพิศนุโลกนั่นเองดู

จะบอกนะคะว่าร้านเล็กนะ

มากันทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่แล้วก็มากันมากมายต่อคิวกันเยอะแยะเลยค่ะ
เพราะอะไรเดี๋ยวเราพาไปพบกับเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านคนสวยคือคุณพิญญดาโพพรมค่ะ
ต้องบอกว่าเธอเนี่ยเป็นสาวออฟฟิศมีงานประจำทำอยู่แล้ว
แต่ก็ธรรมดาแหละยุคนี้สมัยนี้ใครจะไปทำงานอย่างเดียว
ต้องมีรายได้หลายทางหลายกระเป๋านะจ๊ะ
เธอก็เลยคิดจะหาอาชีพเสริมขึ้นมา
ก็คุยกันปรึกษากับคนในครอบครัวจะทำอะไรดี
ก็เลยนึกถึงสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว

ก็เลยคิดว่าเอาล่ะเอาสิ่งที่ชอบนี่แหละมาทำเป็นอาชีพดูสิ
ก็เลยเปิดร้านเค้กไข่ไทยแลนด์มันซะเลย
คุณเชื่อไหมว่าเปิดมาไม่ถึงเดือนลูกค้าตอบรับดีมาก
วันวันหนึ่งนะมีออเดอร์สั่งจองกว่าสองร้อยห้าสิบกล่อง

แล้วยังมีลูกค้ามารอหน้าร้านอีก
รอยาวนานครึ่งชั่วโมงอย่างนี้
แล้วเขาทำกันสดร้อนอบออกมาใหม่จากเตา

แปะไว้เลยค่ะใครสั่งอะไรบ้างนะคุณ
เลยทำให้ยอดขายต่อวันตกวันละประมาณ สามหมื่น บาท
วันละสามหมื่นบาทโอ้ยมันเป็นรายได้หลักไปแล้วมั้งเนี่ย

ทีเด็ดก็คือหนึ่งไม่มีไขมันทราน
ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ
โดยเฉพาะไข่ก็คัดไข่สดเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นห่วงเป็นกังวลเรื่องของไขมันทานไม่ดี
ไม่ต้องกังวลใจไปแล้วได้ไข่สดใหม่อร่อยแน่นอน
ส่วนเรื่องทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งคือรสชาติ

ราคาขายถ้าบอกแล้วคุณจะตะโกนว่าแบบโอ้ มายก็อด
ยังไง ถูกมากจริง
กล่องละร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น
ดิฉันว่าราคาย่อมเยาว์มากนะ
รสชาติแบบว่าดั้งเดิมของเขาเนี่ย๑๒๐บาท
แต่ถ้าเป็นรสอื่นแล้วก็๑๕๐บาทเท่านั้น
เราเอามาให้คุณผู้ชมดูกันแบบยั่วเค้กไข่นุ่ม
ใครอยากจะไปลองซื้อหาทานดู
หรือคุณชนะกลับบ้านไปอย่าลืมไปแวะร้านนี้
เขาเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะจ๊ะ

หรือถ้าคนต่างจังหวัดไกลนี่นะ
ก็สามารถสั่งได้ทางเพจ
สิคุณ ต้องถามนะสาวคุณเคยทานไหมเค้กไข่

คือเค้กไข่มันเหมือนแบบมันมาจากทางไต้หวันนะคะแล้วก็มีการ